บกวนทีมงานเก็บลิ้นหน่อยครับ

สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ร้องได้ยกกำลังซ่า
มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมาย
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง

ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึง
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

เข้าสู่การแข่งขันในยกที่เก้า
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ
จะร้องให้สุดคำ จะรำให้สุดแขน สามซ่าบางกอกสู้ จะเต้นให้สุดแรง

กรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวัน
ให้กับเพื่อนในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระ
สู้ไม่ถอยค่ะ
การแข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้วแปดยก
ซึ่งตอนนี้ทีมสามซ่าบางกอกแก้เกมได้สำเร็จ

เจ้าพระยาอยู่ที่หนึ่งคะแนนเท่านั้น

ซึ่งการแข่งขันแบบเดียวยกสุดท้าย

ต่างเหลือคนที่คิดว่าเด็ดสุดเอาไว้สู้กัน

มาเอาใจช่วยทั้งสองทีมกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่า

ของการแข่งขันในรอบเพลงเดี่ยวแล้วนะครับ
ผู้ที่จะให้คะแนนกับเด็กซ่าของเราในวันนี้
ก็ยังทำหน้าที่อยู่เหมือนเดิมนะครับ

ตั๊กว่าเขาเครียดไหมเขากดดันไหม

ดูสภาพไม่น่าจะกดดันนะตอนนี้
ก็เห็นล่าเริงเล่นกันสนุกสนานอะ

ไม่นะคิดว่าไม่นะคิดว่าไม่กดดัน

เขาบ่นเขาอะไรบ้างไหม เครียดกันไหมครับ เอาไม่เครียดไม่เครียดครับ มีความสุขไหมครับ ไม่เครียดค่ะ มีความสุขไหม หิวไหม หิว ค่ะ แซก

เดี๋ยว

ซึ่งหนูต้องแข่งกับไมโครโฟน และหนูก็คิดว่าไมโครโฟนเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากค่ะ
แล้วก็มีเสน่ห์ที่ลูกเอื้อน ซึ่งเป็นลูกเอื้อนแบบไทยเดิม แล้วก็ยากมากๆเลยค่ะ
และหนูก็ไม่รู้ว่ากรรมการจะให้คะแนนเต็มเหมือนสองรอบที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าหนูก็จะทำให้เต็มที่เพื่อมูลนิธิบ้านพระพรค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทีมเด็กซ่าขึ้นสู่เวทีเปิดศึกในยกที่เก้า

ปิ๊งปิ๊งจ๋าลูกผลงานที่เราทำในทุกยกที่ผ่านมา

มันเป็นยังไงลูกถึงได้พอใจมาก
ก็ได้เต็มทั้งสองรอบเลยค่ะ
เต็มสามสิบคะแนนเต็มทั้งสอง
ยกเลยอะครับขึ้นมาแล้วแบบช่วยทีมเราไว้ได้ตลอดเลยเนาะ
แต่สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะครับที่มีความสามารถหลากหลาย
ได้รับรางวัลการันตีมามากมายเหลือเกิน

ทั้งเทิดพระเกียรติค่ะ และก็เพลงสตริงค่ะ
วันนี้หนูก็จะมาโชว์ร้องเพลงสตริงด้วยค่ะ
เอาเหรอ ที่ผ่านมาก็เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองมาฟังเปลี่ยนแนวกันบ้างดูซิว่าสตริงเธอจะทำดีหรือไม่นะครับ

ขอบคุณที่เธอ
อยู่ ขอบคุณที่ไม่ห่าง
ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้
เพราะในวันนั้น

หรือเปล่า
ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา
จนได้รู้ว่าเรื่องนี้
ขอบคุณค่ะ

หนูยังสามารถร้องเพลงนี้เป็นเพลงสากลได้ด้วยค่ะ

ถึงเรื่องเรียนหน่อยเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอยู่ค่ะ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้า
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ

แต่จริงแล้วป้าตั๊กก็ชอบนะลูกภาษาอังกฤษอะ

ปิงปิงมาลื้อฟื้นมาสอนพวกป้าลุงหน่อยสิลูก
สอนหน่อยนะลูกนะ สอนหน่อยลูก ได้ไหมลูก

เออสอนป้าตั๊กก่อนเลยค่ะ สอนว่าอะไรดี

เออขอโทษ

ตั๊ก ไปถุยลิ้นทิ้งก่อน
อาดิฉันอาจจะสู้คุณไม่ได้คุณอยู่กับแฟนคุณประจำ

โอ้ตอบได้ลายมาก

ถ้าเกิดว่าเราฝึกไว้ตั้งแต่เด็กเนาะภาษาอังกฤษ
มีภาษีดีมากนะครับ
ปิ๊งเนี่ยที่ชอบภาษาอังกฤษคือหมายถึงว่าโตขึ้น
ลูกอยากเป็นอะไรอยากทำงานอะไรคะลูก
ก็อยากเป็นนักร้องค่ะแต่ว่าชอบเรียนอังกฤษสุดค่ะ
นักร้องเนี่ยคือทำอาชีพอะไรก็สามารถเป็นนักร้องได้ลูก
ถ้าเกิดว่าให้เลือกอีกหนึ่งอาชีพ

คุณครูตำรวจพยาบาลทหารหญิงหรืออะไรลูก

แล้วต้องเป็นพิธีกรแบบรายการประกวดร้องเพลงไหมลูก

แล้วต้องเป็นแบบประกวดแบบประกวดเด็กด้วยไหมลูก

พร้อมค่ะ อ่า

ถ้าในเมื่อพร้อมที่จะทำนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเข้ารายการสมมุติเลยลูกเป็นพิธีกร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ

มาพบกับคณะกรรมการเลยนะคะ

ท่านแรกนะคะ คือพี่ตั๊กค่ะ

คนที่สามนะคะคือพี่สุนารีค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ

ไม่ตะกุกตะกักไม่เลย อะ

นึกว่าจะไม่เรียก เออ

นอกจากเก่งภาษาแล้ว
เก่งการแสดงเก่งเรื่องดนตรีอีก
หนูจะครบเครื่องเรื่องความเก่งไปถึงไหนกันลูกเอ้ย

เพลงเร็วค่ะ และเพลงเร็วในวันนี้

โอ้โหทั้งจังหวะทั้งดนตรีนะ

อ่า

ขอเสียงทุกคนให้กำลังใจน้องปิงปิ๊งหน่อยสิครับ
ปิงปิ๊งเนี่ยคือเขาเริ่มต้นจากที่คุณพ่อค่ะ

ทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว เอ๊ะไม่มีสัญญาณ
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
น้องปิ๊งปิ๊งเด็กที่กวาดคะแนนเต็มมาแล้วทุกยกในยกที่เก้านี้

เพราะว่าไมโครโฟนเป็นเจ้าพ่อเพลงช้าค่ะ แล้วเขา
ร้องเพราะหนูก็เลยหักมุมโดยการ

โปรดทำความเข้าใจ
ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสด
จึงโหลดเพลงมารอสาย
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณเรียนในขณะนี้
โทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอเอ๊ะสาย
เฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา

พฤติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ

ใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณได้ในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
คาใจไว้เป็นแบบรอ
สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย

มา ช่วยกันเต้นหน่อยนะคะ
เสียงคนโสดฝั่งนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรอขอบายบา
ขออภัยเข้าใจไหมคะ
แฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณได้ในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
คาใจไว้เป็นแบบรอ
สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา เฮ้เฮ้
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณดิ่งในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอ
สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
คนโสดให้โทรมา
อย่าลืม

ตายแล้วตายแล้ว

และเป็นจังหวะที่แบบเนื้อร้องเนี่ยโอ้โห

โอ้โห ไปขอจากไหนมาเนี่ยไป

หน้าแม่หน้าพ่อ

ปิ๊งเนี่ยคือเขาเริ่มต้นจากที่คุณพ่อ

เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนก็มีโอกาสแล้วคุณพ่อครับ
ได้ยินเสียงลูกไปแล้วอยากได้ยินเสียงพ่อสักนิดนึง พ่ออยากฟังเสียงพ่ออยากฟังเสียงพ่อ เอาเชิญเลยครับ ชะชะดาดา
จ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้า
จ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
เออ จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา ถูกใจ เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อจ๋าเมื่อไหร่จะเข้าเนื้อ
เดี๋ยวเชิญพี่ไอซ์ขึ้น เออไอไอไปสิ อ่า

เป็นเกียรติ
เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัว
ยิ่งเจอก็ยิ่งชอบ ยิ่งชอบก็ยิ่งกลัว
รู้ไหมคนดี
บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่
ดูเธอมีใจให้แต่บางที่เหมือนไม่มี

ทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว
รักมันปักหัวใจทำไง
จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ถ้าทำให้คิดอย่ามารักฉันสักนิด
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ
ทำให้เคลิ้มตลอด ถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง อ้าวกรรมการให้คะแนนพ่อได้เลยครับ ขอบคุณคุณพ่อมากครับ เล่นก็หอบเหมือนกันนะ ขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยครับผม
สนุกสนานกันตอนนี้เราต้องมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการก่อนนะลูกนะเริ่ม
จากพี่สุเลยครับ ก็ต้องยอมรับกับคะแนนทั้งสองรอบที่ผ่านมา
ที่กรรมการให้หนูเต็มมันสมศักดิ์ศรีจริงนะลูก
จริงถ้ามีมากกว่านั้นจะให้มากกว่านั้นด้วยซ้ำเลย

อย่างวันนี้ตอนแรกพอบอกเป็นเพลงอะ
รอสายคนโสดมันค่อนข้างจะออกลูกทุ่งจ๋านิดนึง
มากอย่างหนูคือร้องเพลงอะไรก็เพราะเสียงที่ปล่อยมาและกิริยา
ทุกอย่างมันลงตัวนี่คือคำว่าพอดีแล้วมันน่าฟัง
ไม่สามารถละสายตาจากปิ๊งปิ๊งได้เลยสุดยอดมาก
ขอบคุณพี่สุนารีมากครับ
ได้รับคำชมไปหนึ่งท่านแล้วนะครับ

ต้องบอกว่าหนูเป็นคนที่มีความโชคดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ
สวรรค์ข้างบนเนี่ยให้ความพอดีแล้วก็พอเหมาะกับหนูมาหมดเลย
ทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติที่มีอยู่ในตัวหนู
หนูคือส่วนผสมที่ลงตัวที่อยู่ตรงกลางประกอบกับหนู
ดูมีความสุขมากเวลาที่หนูทำมันออกมา
ซึ่งพี่ไอ้ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าครอบครัวหนูก็ดูมีความสุขมาก
ในการที่ให้อิสระกับหนูในทุกสิ่งอย่างว่าหนูชอบอะไร
อยากที่จะทำอะไรไม่ชอบก็ลองเปลี่ยนชอบก็ลองทำ
มันสะท้อนออกมาในตัวตนของหนูทำให้เห็นว่าหนูมีความสุขมากเลยกับสิ่งที่หนูทำจริง
ท่อนที่พี่ไอซ์ประทับใจที่สุดที่หนูร้องก็คือท่อนที่มันรัวมาก
คนโสดจะได้โทรมา

เหมือนดูนักร้องที่เป็นนักร้องจริง
ไม่ได้เหมือนแบบมาแข่งเหมือนมาประกวดอย่างนี้เนาะ
ถ้าเป็นนักร้องจริงพี่สมัครเป็น เอฟ ซี นะ
ไปขอถ่ายรูปขอถ่ายคิวแรกนะ

เฮ้ย ถ่ายไปก่อนเลยถ่ายไปก่อนเลย

คุณพี่ไอซ์มากครับ ครับ

ปิ๊งรู้ไหมว่าปิ๊งปิ๊งเป็นเด็กที่ร้องเพลงเร็ว
แต่ทำไมป้าตั๊กอยากจะร้องไห้

ถือว่าวันนี้ปิ๊งปิ๊งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กที่เขาจะมาประกวดนะ

หนึ่งหนูเอาเพลงที่เข้าปากมาประกวด
รู้เลยว่าเขาฝึกกับเพลงนี้จนช่ำชองจนเข้าปาก
ทุกอย่างมันเลยออกมาแล้วมัน perfect หมดเลย
แบบไม่มีอะไรที่จะมาติท่อนไหนสักคำไม่มีเลยลูก

ทุกอย่างมันลงตัวไม่มากไม่น้อยมันพอดี
แสดงว่าลูกเป็นคนที่ฉลาดในการเลือกเพลงมาประกวดด้วย
อันนี้อยากจะแนะนำเด็กๆหลายคนที่จะเอาเพลงมาประกวดด้วยนะ

ต้องใช้คำว่า perfect สำหรับปิ๊งปิ๊งเลยลูกเก่งมาก

ขอบคุณคำแนะนำดีสำหรับน้องปิ๊งปิ๊งนะครับ
ฝึกไปเรื่อยแล้วก็พยายามพัฒนาไปเรื่อย
ดีแค่นี้แล้วอย่าหยุดต้องเพิ่มขึ้นนะคะ
เอาละครับมาถึงช่วงเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่าน
ต้องให้คะแนนกับน้องปิ๊งปิ๊งนะครับ
คะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
จะให้น้องปิ๊งปิ๊งกี่คะแนนครับ
กี่คะแนน
เป็นยังไงลูกร้องไห้เพราะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณดิ่งในขณะนี้ น้องปิงปิง

เพลงได้ดีมีแต่เสียงชมแบบนี้จะกวาดคะแนน
หน้าตักสามสิบคะแนนหรือไม่ต้องมาลุ้นกันครับ

ไปสามสิบคะแนนสามครั้งเลยเช่นกันนะ
ครับปรบมือ โอ้โห ลูก

ก็ดีใจมากค่ะ

ดีใจ

ความรู้สึกที่มันพรั่งพลูออกมาเป็นน้ำตา

พี่พาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ

ขอบคุณพิธีกรทุกท่านขอบคุณผู้ชมทุกคน

อย่างน้อยเราก็มีคนรู้จักบ้านเราแล้ว
อย่างน้อยก็มีคนคิดถึงบ้านเรา

ขอบคุณครับขอบคุณพี่พาครับ
และนี่คือความสนุกความประทับใจ

ร้องได้ยกกำลังซ่า
ในที่สุดน้องปิ๊งปิ๊งก็

สุดยอดจริงๆ
ขอต้อนรับน้องปิ๊งปิ๊งครับ

ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ ค่ะ

ในตัวน้องปิ๊งปิ๊งมากเลยนะคะ

ทีมผิดหวังแล้วก็พี่ผิดหวังค่ะ

หนูขอขอบคุณกรรมการแล้วก็คนดูค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ

ดูแลหนู ครับขอบคุณครับ
และวันนี้นะครับทางรายการนะครับได้บันทึกภาพ

ดีๆให้กับน้องปิ๊งปิ๊งนะครับผม
นี่คือของขวัญสำหรับคนเก่งครับผม ครึ่งแรกของการแข่งขันยกที่เก้าน้องปิงปิงคว้าคะแนนจาก
รมการมาเต็มสามสิบคะแนน
จนทำให้ทีมสามซ่าบางกอก
มีคะแนนทิ้งห่างทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา

จะเลือกใช้เพลงอะไรมาเรียกคะแนน
ต้องมาติดตามครึ่งหลังของยกที่เก้าใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

เป็นราชาของนกแก้วเลยครับ

โห
กรุงธนบุรี

นี้ดังไปทั่วทินสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา